ปีหกสี่นี่มันมันหนักกว่าเยอะ

คืออาจจะใช่โควิดนี่แหละ
แต่ว่า เขาอาจจะพัฒนา พัฒนาตัวเอง
หรือสายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์ใหม่ ครับ
ที่เราคงเริ่มอาจจะเริ่มเจอตอนต้นปีนี้แหละ
แต่ตอนที่เจอใหม่ๆก็ยังไม่มีอะไร

ก็ คงจะมีการน่าจะ อาจจะเริ่มมาจากต่างประเทศใช่อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ

หกสาม เพ ราะฉะนั้นเราเราประมาทไม่ได้ โอ้โ ห
เพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยที่เราจะพบหรืออะไรเนี่ย

ค่ะ ว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น
ถ้ามาจริงๆเนี่ยมันจะ อาจจะ ฆ่าคนได้ภายใน ในช่วงวันเดียว
มันอาจจะเป็นเชื้อที่ ไม่ต้องสัมผัส

แล้วก็มาตามสายน้ำคือแม่น้ำลำคลอง ครับ

ทั้งที่เราอยู่ไกล มากๆแล้วก็ติดเขาได้นะ อืม
ในประเทศไทยมีวิธีแก้ไหมครับอาจารย์

แต่ว่า เราอาจจะไปค้นพบ อืมอืม
อาจจะเป็นยาสมุนไพรเก่าเก่าแก่ของเราก็ได้

ใช่กว่าจะพัฒนา ครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีการสูญเสีย
โควิด สิบเก้า หลังจากนี้ฮะเมื่อไหร่มันจะหมดฮะตามดวง
ถ้าตัวโควิดเองจริงก็น่าจะ น่าจะประมาณกลางปีหน้า
แต่อันใหม่นี่ที่มันร้ายแรงกว่า
มันจะอยู่ต่อไป อันนี้อาจจะถึงถึงปลายปี
หกห้า